เหตุการณ์ต่อไปนี้แม่เป็นคนสอนให้ลูกชายวัยแปดขวบเสพยาบ้า
แม่สอนลูกเสพเนี่ยฮะผ้าขาวมันเปื้อนฝุ่นหมดเลย
แทนที่จะสอนในทางที่อย่าไปยุ่งกับมันอะไรแบบนี้สุดท้าย
แม่เป็นคนสอนลูกเสพคุณผู้ชม
มันก็เป็นเรื่องที่มันฟังแล้วมันก็หดหูใจอะนะ
และเด็กอายุแปดขวบเนี่ยเสพยาบ้าเป็นปีแล้วอะครับ
ทหารจากกองกำลังเทพสตรีที่ สี่ศูนย์หนึ่ง พร้อมด้วยฝ่ายปกครองไปตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่
หลังนี้แหละครับ นะฮะในพื้นที่หมู่หกตำบลคุริงอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
มันปลูกอยู่ในสวนยางพาราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพทุกคนในครอบครัวนี้ไว้ก่อนนะฮะ
ไปเจอกับนางสมคิตอายุสี่สิบเก้าปีนั่งอยู่ มีนายสำเริงอายุหกสิบสามปี
อันนี้นามสมมุติเหมือนกันอายุแปดขวบเป็นลูกติดนางสมคิดมากับสามีเดิม
ซึ่งเป็นลูกของเพื่อนบ้านก็นั่งเล่นอยู่ใกล้กันด้วยนะครับ
ไปตรวจค้นในบ้านไปเจอยาบ้านหนึ่งเม็ดพร้อมกับเงินสดจำนวนหนึ่งในกระเป๋ากางเกงของนางสมคิด
คือคนเป็นแม่แล้วก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน
นายสำเริงนะฮะก็ถูกตรวจค้นตัวแต่ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
ก็เลยมีการนำตัวทั้งคู่ทั้งพ่อทั้งแม่ไปตรวจ
นอกจากนี้ตอนที่ไปตรวจเนี่ยเอ๊ะสังเกตเห็นว่าทำไม
เด็กสองคนนี้ทั้งลูกเขาอายุแปดปี
กับลูกของเพื่อนบ้านสิบสี่ปีนี้
ซูบผอมผิดปกติ ดูแปลก
ทำไมดูกระวนกระวายต่างจากเด็กทั่วไป
เด็กสองคนนี้คนซ้ายคือสิบสี่คนขวาคือแปดขวบนะฮะ

ฉี่ม่วงทั้งคู่แปดขวบกับสิบสี่ขวบ
ก็ถามน้องอายุแปดขวบซึ่งเป็นลูกของนางสมคิต
บอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งเสพยาบ้ามาครึ่งเม็ดครับ

โอ้ยให้เสพมาปีนึงแปลว่า หนึ่งปีแล้ว
ตั้งแต่เจ็ดขวบเหรอคะ ถูกต้อง
แม่เสพให้เสพปีหนึ่งแล้ว
อะไปไปฟังเสียงน้องนะฮะ
แล้วเมื่อเช้าเพิ่งเสพใช่ไหมลูก กี่เม็ด
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งใครทำให้ลูกอะลูก ทำทำ ลูก

เหรอ ฮะ ทำเอง ผมเดินกันมา

น้องคงทำเองไม่ได้ถ้าไม่มีคนสอนให้ทำถูกไหม
ปีเป็นเพื่อนของน้องคนนี้ก็ยอมรับว่าผมก็เสพยาบ้าเหมือนกัน

เนื่องจากว่านางสมคิดคือแม่ของน้องเอเนี่ย

รดน้ำต้นไม้เก็บขี้ยงขี้ยางทุกครั้งที่ไปช่วย
ให้ค่าแรงก็คือให้เสพยาบ้าครั้งละหนึ่งเม็ด

ก็ให้เสพยาบ้าเป็นประจำเป็นปีแล้วเหมือนกัน

โอ้โหนี่คือทั้งให้มาทำงานใช้แรงงานเด็กไม่จ่ายเป็นเงิน
แล้วยังสั่งสอนให้เด็กเสพยาเสพติดไปอีก

สุดท้ายนางสมคิดเองก็สารภาพว่า
มาช่วงเช้าเนี่ยฉันไปสั่งซื้อยาบ้ามาจากในเด่น

เสพเองเพราะว่าจะได้มีกำลังในการทำงาน
เสพไปแล้วสามเม็ดแบ่งให้กับลูกชายไปครึ่งเม็ด
เพื่อนลูกอีกหนึ่งเม็ดสามีหนึ่งเม็ด
เหลือเจ็ดเม็ดแยกเอาไว้เสพในช่วงเที่ยง
แต่พอเห็นเจ้าหน้าที่มาก็เลยกลัวก็เลยเอาไป

ลืนไปหมดเลยเจ็ดเม็ดเพราะกลัวโดนจับ
จากนั้นก็ต้องนำตัวนางสมคิตกับสามีไปส่งพนักงานสอบสวน

ส่วนลูกของเขาและเด็กอีกคนนึงต้องประสานสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปรับตัวแล้วก็ไปฟื้นฟูบำบัดสุขภาพจิตสุขภาพกายต่าง
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดยาเสพติดต่อไปครับ
เรายังไม่มีรายงานว่าหลังจากกลืนไปเจ็ดเมตรสภาพเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าจะปกติหรือเปล่านะครับ